ไปดื่มเหล้ากันอยู่คือท่านผู้ชมต้องทำความเข้าใจอย่างนี้นะ
แต่จำได้ไหมผู้บัญชาการทหารสูงสุด
ในฐานะที่ท่านดูแลเรื่องของความมั่นคงตามเรื่องของศูนย์โควิดสิบเก้าเนี่ย
เคยออกหนังสือถึงทุกจังหวัดถึงทุกหน่วยงานว่าต้องไปดูแลเรื่องการมั่วสุมด้วย
ใช่ค่ะเขาห้ามไปรวมตัวกันในบ้านในที่พักในอะไรต่าง
คืออยู่ด้วยกันได้เฉพาะคนในครอบครัวเท่านั้นคนในครอบครัวเท่านั้นใช่นะฮะ
เมื่อคืนนี้ที่นนทบุรีในวัดอันนี้ในวัด อ่า
วัดพระนอนที่ตำบลบางแม่นางอำเภอบางใหญ่จังหวัดนทบุรี
ผู้ชายสองคนเมาเมาแล้วตำรวจไปนะฮะ
เลยเวลาเคอร์ฟิลล์แล้วด้วยไม่ยอมกลับบ้าน
บอกว่าอ๋อผมกลับไม่ทันนี่ไงผมเลยเข้าวัด อ้าว
เดี๋ยวไปดูนะฮะ
ถ่ายวิดีโอด้วย

พี่ปล่อยผมดิ จะปล่อยทำไมล่ะ
เป็นไง พาผมไปสภากาชาติไทยดีกว่า
เลือดผมต้านโควิดได้แล้วท่านผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่
เจ้าหน้าที่มาควบคุมตัวฝ่าฝืนเคอร์ฟิลล์ดื่มเหล้าเปิดเพลงเสียงดังลั่นวัด

นนทบุรีนะครับฝ่ายปกครองของอำเภอบางใหญ่
แล้วก็อศออกตรวจพื้นที่นะ
เรื่องการฝ่าฝืนเคอร์ฟิลล์แล้วไปเจอรถยนต์คันนี้
จอดเปิดเพลงเสียงดังลั่นเลยอยู่ที่ลานวัด
ผู้ชายสองคนอยู่ที่รถนะครับเมาเลยครับ
มีนายอนันต์อายุยี่สิบเจ็ดนะ

ในรถมีเหล้าขาวอยู่หนึ่งขวด
ทั้งคู่บอกว่ากำลังจะขับรถกลับบ้านอยู่แล้ว
ไม่กล้าขับต่อกลัวถูกจับ
ก็เลยขออนุญาตพระจอดรถนอนที่ลานวัด

ก็เลยไปซื้อเหล้าขาวมานั่งดื่มกัน

เจ้าหน้าที่ก็คุมตัวไปนะฮะแจ้งข้อหาเรื่องฝ่าฝืนเคอร์ฟิลล์นี่แหละนะครับ
คุณไม่ได้มีเหตุจำเป็นอะไรเลยคือ
ไม่ใช่ว่าคุณอยู่ที่ไหนก็ได้นะคุณต้องไปอยู่ในเคหสถานนะ

อยู่ในที่บ้านของคุณหรือว่าที่ทำงานหน่วยงานของคุณ
ที่วันนี้คุณจะพักตรงนี้แต่ไม่ใช่ว่าคุณอยาก

แล้วผมก็กินดื่มอะไรกันอันนี้ไม่ใช่